การเสียชีวิตของน้องเด็กและเยาวชน
เมื่อวานนี้ที่เรานำเสนอไปน้องอายุ สิบ
ที่ซื้อของออนไลน์แล้วถูกโกง
ทำให้น้องรู้สึกสะเทือนใจมากเครียดมาก
เส้นเลือดในสมองแตกเสียชีวิต
ล่าสุดเนี่ยคือเขาก็ต้องตามแล้วล่ะนะคะในเรื่องของคดี
เพราะว่าการโกงจากการซื้อของออนไลน์ไม่ใช่กรณีนี้กรณีเดียว

ล่าสุดเขาตามไปถึงเจ้าของบัญชีที่น้องโอนเงินไปแล้วนะคะว่าเป็นใคร
นี่ค่ะอันนี้เป็นบรรยากาศงานศพของน้องนะคะ

นี่ค่ะที่อำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่
คือพ่อกับแม่ก็ต้องไปขอใบมรณบัตรที่ที่ว่าการอำเภอเชียงใหม่
นำหลักฐานไปแจ้งความกับตำรวจสภนาหวาย

จะได้ไปหาตัวผู้ที่ก่อเหตุได้นะคะ
ล่าสุดพันธุ์ตำรวจเอกสกุลรัฐคงทองค่ะภูมิกับการสพนาหวาย
พูดถึงความคืบหน้าบอกว่าเขาไปตรวจสอบบัญชีที่น้องโอนเงินไปนะคะ
เจอแล้วค่ะเป็นบัญชีชื่อของนางสาวนรมนชำนาญชน
แล้วก็ไม่ใช่บัญชีนี้บัญชีเดียวเป็นเจ้าของบัญชีอีกหลายธนาคารเลย
ตอนนี้ได้ออกหมายเรียกครั้งที่หนึ่งไปแล้วนะคะ
นางสาวนรมนชำนาญชนให้มาพบกับพนักงานสอบสวน
แล้วทางศูนย์ปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีสารสนเทศตำรวจภูธรภาคห้า
ก็ประสานมาที่สพนาหวายขอข้อมูล
จะขอรับคดีนี้ค่ะมาสืบสวนสอบสวน
ติดตามจับกลุ่มคนร้ายรายนี้มาดำเนินคดีนะคะ
คุณครูเนี่ยนะคะบอกว่าเสียใจนะคะ
แสดงความเสียใจกับครอบครัวการจากไปของน้องเนี่ย
ครอบครัวเพื่อนแล้วครูก็เสียใจมาก
อยากจะให้เป็นกรณีตัวอย่างแล้วเป็นอุทาหรณ์
ในการสั่งซื้อของออนไลน์เพราะว่าโควิด สิบเก้า เจอกันเยอะนะคะ

ถ้าพูดถึงน้องที่เสียไปเนี่ยนะคะ
เป็นเด็กน่ารักเรียนดีแล้วเป็นเด็กเรียบร้อยด้วยนะคะ
เนี่ยค่ะพอไปทราบเรื่องนี้ในงานศพเนี่ย
ก็เลยพาพ่อกับแม่ไปแจ้งความเพื่อที่จะได้ดำเนินคดี

จะทำให้เราเข้าใจว่าทำไมน้องเขาถึงเครียดนะคะ
เป็นพื้นที่ชายขอบเด็กเด็กกว่าร้อยละสามสิบเนี่ย
เขาไม่มีศักยภาพและความพร้อมในการเรียนออนไลน์
เพราะฉะนั้นโทรศัพท์มือถือสำคัญกับน้องมาก
เงินห้าพันบาทก็สำคัญกับครอบครัวของน้องมาก
เพราะว่าส่วนใหญ่ครอบครัวก็มีฐานะยากจน

ก็เลยทำให้น้องมีความเครียดและมีความกดดันนะคะ
ครับรอดูนะครับรอดูโฉมหน้าของคนร้ายนะ
ที่ทำได้ขนาดนี้เอาไปดูตำรวจนะครับ